ส่วนเหตุการณ์นี้จบลงไม่ดีแล้วฮะตายไปหนึ่งนะครับ
ดูภาพจากกล้องวงจรปิดตรงนี้หน่อยนะครับทุกผู้ชมครับ
คือเขาเขาดื่มเบียร์กันตั้งแต่เช้าอะอืมอ่า
แล้วดูเสื้อแดงนี่นะฮะเสื้อดำนี่เขาเขาเดินเดินไป
แล้วไม่รู้อะไรกันโวยวายโวยวาย นี่เสื้อแดงเดินไปหา
ชักปืนขึ้นมายิงใส่เลยฮะ เขาล้มลงอย่างนี้เลยเอาไปจ่ออีกนะ
เหมือนจะยิงแต่เอาปืนไปตบ แล้วไปนี่เตะด้วย ค่ะ
แล้วไปหยิบขวดเบียร์มาฟาดเข้าไปอีกโอ้โหนี่ฮะ
ผู้หญิงที่นั่งอยู่ก็พยายามห้ามนี่จนคุณยายนี่มานี่
เอาไม้กวาดมาเนี่ย ค่ะ อ่าเอาไม้กวาดมาไล่เลย
แล้วมีผู้ชายคนหนึ่งมาช่วยแยก โอ้โหดีนะไม่ยิงใส่ใครไปอีก
แต่เอาเป็นว่าผู้ชายเสื้อแดงตรงนี้นี่ตายนะครับทุกผู้ชมครับ
เสื้อแดงนี่ชื่อนายภัยศาลทัพเอี่ยมอายุสี่สิบห้าปีชื่อเล่นชื่อเข้
ค่ะ นะส่วนคนที่เป็นมือยิงเนี่ยชื่อนายสุรินมาสุกอายุยี่สิบแปด
นี่เขาดื่มเบียร์นี่ตอนเช้านะเช้าวันนี้นะฮะ ไม่รู้ยังไงดื่มเบียร์ตั้งแต่เช้านะครับ
เป็นพื้นที่ในนิคมอุตสาหกรรมนวรรณครนะฮะเขาเรียกซอยซาเล้งนะฮะ
อยู่หมู่สิบสามตะบนคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงปฐุมธานี
นี่หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
ทุกผู้ชมครับตำรวจสพคลองหลวงนะฮะ คือนายไพศาลนี่ถูกยิงกระสุนเข้าหน้าอกซ้ายหนึ่ง
นัดเสียชีวิตคาที่นะครับศีรษะมีร่องรอยถูกตีด้วยก็ถูกขวดเบียร์ฟาดเข้าไปอะ
แล้วมีปลอกกระสุนปืนขนาดจุดสามแปดศูนย์ตกอยู่ด้วยนะครับ นายสุรินทร์ อายุยี่สิบแปด
คนก่อเหตุรอมอบตัวอยู่นะครับพร้อมกับปืนที่ใช้ก่อเหตุ
ปืนไทยประดิษฐ์ขนาดจุดสามแปดศูนย์ คือเขาให้การว่าอย่างนี้
ท่านผู้ชมนึกถึงภาพจากกล้องวงจรปิดไปด้วยนะ นายสุรินผู้ต้องหาเนี่ย
เขาบอกว่าเขายิงนายภัยศาลเองเพราะเมื่อเช้านายภัยศาลกับเพื่อนผู้หญิงอีกคนนึงแล้ว
ตัวเขาเนี่ยนั่งดื่มเบียร์อยู่ด้วยกันคุณเขียนมาสอนค่ะแล้วผู้ตายเนี่ย
ใช้เขาไปซื้อของหลายครั้งเหลือเกินไปซื้อแต่ละทีก็เงินเขาทั้งนั้นซื้อจนเงินหมด
ไปซื้อเกาเหลาบ้างอะนะไปซื้อไก่มาเป็นกับแกล้บ้างละ
ไม่ยอมไปซื้อเองเขาก็แบบแหมสุดท้ายเขาไม่พอใจทำไมใช้อยู่นั่นแหละ
แล้วทีนี้พอเขาไม่ยอมไปซื้อให้ต่อเนี่ยนายภัยศาลก็แบบมาด่าเขาอยู่พักใหญ่
ด่าถึงบุพการีอันนี้ผู้ต้องหาเขาอ้างนะ สุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่านายภัยศาลเนี่ย
หยิบขวดเบียร์มาง้างใส่เขาจะมาตีเขาเขาก็เลยต้องเอาปืนที่พกติดตัวมาเนี่ย
ยิงใส่ไปหนึ่งนัดเพื่อป้องกันตัวอ่าเหมือนภาพจากกล้องวงจรปิดไหม
เขาบอกผู้ตายเนี่ยที่ดุด่าเขาเนี่ยแล้วเข้ามาเนี่ยเอาขวดเบียร์มาง้างมาจะมาตีเขา
เขาเลยต้องชักปืนที่พกติดตัวมายิงใส่เพื่อป้องกันตัว ยืนยันว่าป้องกันตัวจริงๆนี่ฮะ
และนี่เป็นการพกปืนติดตัวเป็นครั้งแรกเขาบอก ที่พกติดตัวมาเนี่ยคือเอามารอเพื่อเปลี่ยนที่ซ่อน
เขาใช้ผมซื้อนู่นซื้อนี่ เขาใช้ผมซื้อนู่นซื้อนี่ เขาใช้ผมซื้อนู่นซื้อนี่
ฮะเขาก็อ้างอย่างนี้ส่วนภาพในกล้องวงจรปิดเนี่ยคือตำรวจบอกว่าก็เป็นหลักฐานนั่นแหละ

มันก็เห็นว่าแหมเหมือนกับเขาก็ไม่ได้
เดี๋ยวขอดูหน่อยสิว่ามีการ เอาขวดเบียร์อะไรจะไปง้างตีเขาหรือเปล่า
แต่จังหวะที่เดินเข้าหากันเนี่ยมันจะเห็นอยู่
นี่ฮะก็เหมือนเขาไม่ได้ถือขวดเบียร์อะไรไป

เห็นไหมฮะ ทางตำรวจสภคลองหลวงนะครับวันนี้ก็คุมตัวนายสุรินเนี่ยไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
แล้วก็นี่ฮะช่วงจังหวะพาไปทำแผนนะครับ ยึดปืนไปตรวจสอบด้วย
ผู้หญิงที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับบอกว่าขณะเกิดเหตุผู้ตายเนี่ยกำลังต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจะให้เธอกิน
แล้วผู้ก่อเหตุกับผู้ตายเนี่ยเขาก็มีปากเสียงกันแล้วก็เหมือนกับพุ่งมาจะชกต่อยกันก่อนที่ผู้ก่อเหตุเนี่ยจะชักปืนขึ้นมาแล้วก็ยิงใส่เลยนะฮะ
ส่วนสายปลายเหตุนี่ก็ซัดเบียร์ซัดเหล้ากันแต่เช้า

ที่สำคัญคือผู้ต้องหาเนี่ยพกปืนติดตัวมา